แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งพยายามเข้ามาห้ามเหตุการณ์นี้นะครับ
จังหวะหนึ่งจะเห็นว่าชายวัยรุ่นคนหนึ่ง

มือหนึ่งก็กระชากสร้อยคอของผู้ที่ถูกทำร้ายออกไป

จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดก็หนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงดึกของวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หน้าร้านคาราโอเกะนะฮะตั้งอยู่ตรงข้าม
สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้านเด่น
ที่ถนนเชียงใหม่ลำพูนตำบลหนองหอยอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
ทีนี้ก็ต้องตำรวจต้องคลี่คลายคดีให้ได้

พยานคนหนึ่งคือพนักงานร้านคาราโอเกะแห่งนี้
นะครับก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้เสียหายเป็นพ่อค้าร้านลาบ
มานั่งดื่มเบียร์คนเดียวที่คาราโอเกะแห่งนี้

โดยโต๊ะข้างก็คือกลุ่มวัยรุ่นชาวไทยใหญ่

แล้วก็พนักงานร้านคาราโอเกะก็เห็นนะฮะว่า พ่อค้าร้านลาบเนี่ย
เดินเข้าไปคุยกับกลุ่มวัยรุ่น ก็ไม่รู้ว่าคุยอะไร
นะครับแต่เห็นว่าคุยแหละจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็เช็คบิน
และกำลังเดินออกจากร้านคาราโอเกะไปนะครับ
ตัวของพ่อค้าลาบก็เดินไปหากลุ่มวัยรุ่นอีก
ไปพูดคุยกันอีกครั้งก็ไม่รู้ว่าพูดคุยอะไรเหมือนกัน
แล้วก็เห็นหญิงสาวที่มากับกลุ่มวัยรุ่นไทยใหญ่
ผลักอกพ่อค้าราบร้านรายนี้
จนกระทั่งมีเรื่องชกต่อยกันอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
พ่อค้าลาบชื่อว่านายสุวิทย์อายุ สามสิบห้า ปี
นายสุวิทย์สายหงทอง ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมกับทางพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ

ผมก็ไม่เคยรู้จักกับวัยรุ่นทั้งสี่คนมาก่อน
แต่วันที่ผมไปนั่งที่ร้านคาราโอเกะ
ผมก็ไปทักพวกเขาบอกว่าลายศักดิ์สวยดีนะ
จากนั้นนะครับเมื่อเดินเข้าไปพูดคุยกับ
พูดออกมาว่ามีอะไรกับสามีเธอนักหนา
มีอะไรนักหนาถึงมาคุยอะไรแบบนี้นะฮะ
จากนั้นตัวเขาก็ถูกรุมทำร้ายร่างกายทันทีนะครับ

มีคนหนึ่งกระชากสร้อยคอทองคำของผมไป
เอาทั้งสร้อยคอทองคำเอาทั้งล็อกเก็ตของผมไป
แล้วก็ผมอยากได้ทรัพย์สินของผมคืนมาด้วย
แล้วรู้ตัวไหมตอนที่เขา
ดึงสร้อยออกไป
คืนมา รอห้าผมได้คืนอยู่ผมก็กำไว้แล้วมันดึงกระสร้อยไป รู้อยู่ครับแต่มันมืดอะ อ๋อรู้ตัวตอนมันดึงสร้อยอยู่ เนี่ยฮะ
ก็สอบสวนสอบปากคำผู้เสียหาย

ก็ต้องประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่นะฮะ
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณรอบจุดเกิดเหตุ
ใช้เป็นแนวทางในการติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่น
ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบรุมทำร้ายร่างกาย
และเรื่องของการชิงทรัพย์พ่วงไปด้วยนะฮะ